คุณผู้ชมคะเขาบอกว่ามีเพื่อนบ้านดีเหมือนมีแต้มบุญสูง จริง
คือปกติเนี่ยเราอ่านข่าวเล่าข่าวว่าบ้านติดกันมีปัญหาระหองระแหง
ใบไม้ใบย่าหล่นมาแบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
แต่เรื่องนี้มันหนักกว่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
บ้านนี้เขาบอกเลยว่าต้องทนกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้าน
ที่คอยยิงลูกหินใส่บ้านเขาปลาหินบ้างหนักเข้าบางวัน
ปลาอุจจาระมาก็มีแจ้งความแล้วค่ะ
ถามว่าแจ้งหรือยังเป็นมาหลายปีแจ้งแล้ว
แจ้งนานขนาดไหนนานขนาดที่ว่าใบแจ้งความปลวกขึ้นแล้วค่ะ

ติดตามกันหน่อยเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าของบ้านลงทุนตั้งกล้องวงจรปิดเลย
เพื่อจะเก็บหลักฐานจากคลิปเนี่ยคุณได้ยินเสียงปะล่ะ
เนี่ยหลังคาบ้านเขาเนี่ยตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ยนะฮะ
คือไม่เห็นทิศทางของกระสุนที่ยิงมาหรอก
จะได้ยินแค่เสียงของก้อนอิดบ้างตกกระทบกับหลังคา
คลิปนี้เจ้าของบ้านส่งมาร้องพี่นักข่าวอย่างพวกเรา

คือเขาถูกเพื่อนบ้านกลั่นแกล้งค่ะ
เป็นการยิงปืนลมบ้างรวมไปถึงหนังสติ๊กก่อกวนตลอดทั้งคืนเลยนะฮะ
ทีมข่าวเนี่ยเดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวค่ะ
อยู่ที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ
มีนายทิติพัฒน์แล้วก็นางดวงพร
คู่นี้เป็นสองสามีภรรยากันแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วย
บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่ได้โดนแค่บ้านเขาบ้านเดียวนะ
ถูกเพื่อนบ้านรายนี้ก่อกวนกันมาตลอดเลย
อย่างบ้านเขาเองเนี่ยโดนก่อกวนมาสามปีแล้ว
จะโดนในรูปแบบไหนบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟัง

เนี่ยคุณผู้ชมสามปีที่ทนมาแบบนี้ทั้งเศษก้อนอิดกระจัดกระจายเกลือนเต็ม
หลังคาเนี่ยกระจกก็ร้าวแล้วก็แตกหลังคาโรงรถ

คุณดูนับจำนวนก้อนหินดูสิว่ามันเยอะขนาดไหนที่เขาทนกันมา
เขาบอกว่าไม่พอในตัวบ้านนะรถยนต์ที่จอดอยู่ในบ้าน
กระจกหน้ารถก็แตกร้าวไปด้วยค่ะ
คือส่วนตัวนะคุณพี่เจ้าของบ้านบอกว่าไม่รู้จริงว่าไอ้ต้นเหตุที่เริ่มยิงกันครั้งแรกเนี่ยเกิดจากอะไร
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่าแต่เขามั่นใจว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วก็เข้าไปแจ้งความเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยได้รับความเสียหายมาตลอดหลายปีค่ะ
จำนวนก้อนหินที่มาเนี่ยโอ้โห จะ ปูพื้น บ้านได้แล้ว นะมา จากบ้าน อื่น ใช่ อืม ใช่เนี่ยคุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่ามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าแจ้งความแล้วคดีไม่คืบหน้าเลยโอ้โฮ นี่มาจากบ้านอื่น ทั้งนั้นเลยเออเออ เอาตรงๆนะคะ ทั้งหมดที่เก็บมาได้เนี่ย ทำสวนใหม่ได้เลยนะคะ เออ ใช่
ตำรวจบอกว่าไม่มีหลักฐานเพียงพออยากได้หลักฐานใช่ไหม
พี่แกก็ลงทุนไปซื้อกล้องมาติดรอบบ้านแล้วนะ
ตอนนี้ทางครอบครัวยังได้รับความเดือดร้อนอยู่อยู่อย่างหวาดระแวง
ที่บอกไปว่าใบแจ้งความแจ้งจนปลวกขึ้นคุณผู้ชม ครับ
แล้วไม่ได้โดนบ้านคุณพี่คนเดียวมีอีกบ้านหนึ่งได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ชื่อว่าคุณพี่ลำพึงค่ะอายุสี่สิบหกปี
พาพี่นักข่าวจูงมือไปเลยนะพี่มาดูที่บ้านพัก
หลังคาเนี่ยเหมือนกันเลยเต็มไปด้วยก้อนอิดนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าบ้านของเธอสภาพนี้เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะฝีมือของนายแป๊ะ เพื่อนบ้านนี่แหละ
ก่อเหตุคว่างก้อนหินใส่บ้านเธอรวมทั้งบ้านนี้โดนหนักหน่อย
ประทัดโยนเข้ามาภายในบ้านบ้านที่โดนมาสี่ปีเต็ม
คุณผู้ชมดูสภาพหลังคาเขาสิคือหลังคาบ้านคุณพี่ลำพึงเนี่ยเป็นสังกษี
อิดโดนหินก้อนใหญ่โอ้โหล่วงอยู่เหมือนกันนะ
แล้วบางครั้งที่หนักที่สุดเธอรับไม่ได้จริงทำอะไรรู้ไหมคุณ

อุจจาระใส่บ้านเขา โอ้ โหแล้วก็ในแป๊ะนี่นะคะ ไปกันใหญ่ แล้ว
ยังเคยต่อยหน้าแล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณพี่ลำพึงด้วย
คุณพี่ลำพึงบอกว่าสาเหตุนี่นะในแป๊ะเขากล่าวอ้างว่า
พี่กับลูกเนี่ยไปยิงก้อนหินใส่บ้านเขาก่อน

ซึ่งพี่แกบอกว่าไม่เคยทำไม่ได้รู้จักกันเลยนะฮะ

บ้านนี้ก็ไปแจ้งมาเป็นสิบครั้งเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่ตำรวจบอกว่าอันนี้ตามคุณพี่เขาอ้าง

ปลวกขึ้นแล้วจริง
เดี๋ยวไปฟังพี่ลำพึงเล่าด้วยความทุกข์ใจหน่อยค่ะ
อยู่กับคนประเภทนี้แบบใช้ชีวิตลำบากมากพี่

วันดีคืนดีก็น้ำพูดภาษาบ้านเนอะ
น้ำขี้เราเนี่ยมาสาด
พอสาดเสร็จไม่กี่ไม่กี่วินาทีล่ะ
เอาละ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำทุ่มมั่งยิงมั่ง

คุณเชอรี่ฮะเล่ามาขนาดนี้จะมีไหม
เราจะได้ยินการเล่าของแป๊ะบ้างไหม
แป๊ะที่เป็นต้นเหตุเนี่ย ไปคุยกับแป๊ะมาเหมือนกัน

คุณแป๊อายุ สามสิบเก้าปีเป็นเพื่อนบ้านคู่กรณีที่หลายคน ค่ะ

ทางนางลำพึงเพื่อนบ้านเนี่ยอันนี้คุณแป๊ะเล่านะ
ไม่พอใจในตัวเขาหลายเรื่องไงทั้งเรื่องจุดประทัดไล่นกบ้าง
เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้จุดไล่คล้ายเขาไล่นก
เช่นเดียวกันว่าบ้านเขาก็ถูกก้อนอิดเนี่ยคว่างปลาใส่มาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นบ้านเขาก็กระจกแตกเนี่ยเขาก็ชี้ดูให้ดูเนี่ย
มันหายไปช่องนึงเนี่ยนะคะรถของเขาก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
ไฟตัดหมอกแตกอะเข้าเองคุณมีใบแจ้งความอะ
ผมก็มีเหมือนกันต้องทำรั้วสังกษีกั้นเอาไว้ใหม่
แล้วก็บอกว่าหากว่าเพื่อนบ้านมีคลิปปลาลูกหิน
ไม่กลัวเพราะผมก็มีคลิปเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ช่วยเคลียร์ให้เขาหน่อยดีกว่า
ว่าถ้าหนักกว่านี้อาจจะเป็นปัญหาบานปลาย

นี่อยู่ในอำเภอหนองแคร์สระบุรีใช่ไหม
ที่มีบ้านหนึ่งไปแจ้งความกับตำรวจ

เออโอ้โหฝากตำรวจหน่อยเถอะ
ไม่งั้นเราไม่มีทางรู้เลยว่าบ้านไหนเริ่มก่อน ใช่
ดีไม่ดีอาจจะไม่ใช่ทั้งสองสามบ้านนี้ก็ได้นะ

จะบอกนะคุณผู้ชมวันนี้ยังเป็นลูกหิน
แล้วถ้าวันหน้ามันเป็นลูกปืนจริงมันจะจบยังไง

คือถ้ามีคนกลางมาไกล่เกลี่ยได้นะคะ
ก็จะดีเพราะความเป็นเพื่อนบ้านคุณ
สุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะย้ายบ้านหนีนะ